ไม่มีอะไรก็รายงานคุยกับท่านผมปกติผมก็มีโอกาสคุยท่านหลายครั้งแล้วนะ
แล้วก็ได้ชี้แจงมาตั้งแต่ยี่สิบสองพฤษภามาแล้วล่ะห้าเจ็ดนะเมื่อเช้าผมก็โทรก็
พอดีนัดกันกระทรวงเทศก็นัดกันให้ ผมก็คุยเขาในเรื่องสถานการณ์ในบ้านของเราขณะนี้
การเตรียมการไปสู่การเป็นทำประชามติรัฐธรรมนูญในต่างกันแล้วแต่ถูกการเลือกตั้งผมก็ยืนยันว่าผมก็ยังทำตามรถแมพของผม นะแต่ผมที่ผมเล่าให้ท่านฟังก็คือความเคลื่อนไหวของคนที่ไม่หวังดีนะ ท่านก็รับทราบมาหมดอยู่แล้ว
ผมก็เป็นกังวลว่าไม่อยากให้ท่านอะไรล่ะ ไม่เข้าใจนะแค่นั้นเอง
นะท่านก็เข้าใจดีผมคิดว่านะ แล้วเราก็ต้องช่วยกันทำให้ความเข้าใจเหล่านี้มัน
ข่าวอะไรก็ระมัดระวังหน่อย เพราะเราก็ทำดีที่สุดแล้วล่ะ ที่เราสามารถทำได้ในเวลานี้ ถ้าตราบใดที่คนเหล่านี้ยังยังไม่สู่ในกระบวนการยุติธรรมนะมันก็ยังเป็นอยู่แบบนี้นะเราก็อย่าไปสนับสนุนเขาสิ
ก็คุยผมเล่าให้ฟังไง ก็ดีไงท่านก็บอกก็ดีเดี๋ยวผมจะส่งคนไปพบท่านอีก
จะส่งคนไปคุยโน่นเลยเร็วๆเนี้ย
ก็ผมบอกเขาบอกบอกท่านบอกว่ามันมีการเคลื่อนไหวอย่างนี้อยู่
นะก็เล่าให้ท่านฟังกันแหละท่านก็รับทราบนะท่านก็
ผมก็บอกขอบคุณในความห่วงกังวลต่างๆก็แล้วแต่ท่านมีให้มาตลอดแหละ
เพราะว่าท่านบันคีมุนกับเรากับประเทศไทยสนิทกันมานานแล้วนะ
แล้วท่านก็เห็นบทบาทของเราเห็นศักยภาพของเราในการในการในประเทศของประเทศไทยนะ
ในการแก้ผ่านหลายอย่างผมก็เล่าให้ท่านฟังว่าวันนี้
ผมก็เดินทางไปต่างประเทศไปกับทุกประเทศแล้วล่ะตอนนี้นะประเทศใหญ่ประเทศเล็กต่าง
ก็ทุกประเทศก็ ก็เห็นใจผมนะ แล้วก็ให้กำลังใจในการที่จะ อะไรล่ะ
ได้ประสบความสำเร็จในการที่จะแก้ไขแล้วก็เผชิญสถานการณ์ที่มีความท้าทาย
เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังเดินหน้าแล้วก็แต่มันจะมีความท้าทายอยู่มากมาย
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ประเทศไทยในการเดินหน้าไปสู่ประชาธิปไตย
ต่างประเทศเขาพูดผมอย่างนี้จริงๆไม่ได้โกหกอะทุกประเทศเป็นอย่างนี้หมดนะจะ
เห็นได้ว่าจากการเดินทางไปต่างประเทศแต่การค้าการลงทุนทุกประเทศก็ยินดีหมดนะ
นะผมก็จำเป็นต้องไปดูที่ว่าสิทธิประโยชน์บ้างอะไรบ้างจะทำยังไง
แล้วก็เพื่อจะชักชวนดึงลงทุนในช่วงสองปีนี้ให้ได้นะ
ถ้าไม่เริ่มระยะแรกมันก็ไปไม่ได้หมดอะมันก็จะกลับไปที่เก่าอะ
เราต้องนำประเทศไปสู่การที่จะเป็นโลกยุคใหม่
ขณะเดียวกันเราก็ต้องดูแลภาคการเกษตรด้วยเดี๋ยวก็คอยดูแล้วกัน
ดูแลคนจนนะแต่ต้องดูแลให้มันถูกต้องอะ
นะเพราะเราไม่ได้มีเงินเหลือเฟือฟูมฟายที่จะไป
ให้ตลอดเวลามันไม่ได้ จะให้แบบไหนเดี๋ยวไปดูอีกที

ไม่มีท่านก็เป็นห่วงอย่างเดียวว่าโอเค

เรื่องให้ให้แสดงความคิดเห็นได้

บางพรรคการเมืองไม่ร่วมมือผมพูดอย่างนี้

ก็ไม่มีเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็มาอ้างทีหลังว่าไม่เห็นด้วย

ท่านก็เงียบไปนะท่านก็ฟัง

มาพูดตรงนี้แต่ผมพูดให้ท่าน

ห่วงวนกับประเทศไทยอยากให้ประเทศไทยเนี่ย

คือผมพร้อมพร้อมชี้แจงทุกประเทศ
อย่าไปสร้างความขัดแย้งอย่าไปคล้อยตาม

ผมไม่อยากจะบอกว่ามันไม่ไม่ไม่ได้
หวังดีกับเรามากนักหรอกนะ

ผมให้ใครทำลายไม่ได้แค่นั้นเอง

นะทหารผมบกเรืออากาศตำรวจ

ช่วยกันทำให้กรุงเทพมันสูงขึ้น

ต่ำอยู่แล้วไง ถ้ามีคนไม่ดี มันก็ทำให้มันหนักแผ่นดินมากกว่า
มันจะจมลงไปเพราะไอ้คนไม่ดีเหล่านี้
นะ รับรองพรุ่งนี้สู้กันอีก วันนี้
หารหรือจะอยู่ในสวนก็รับโทรศัพท์รับเรื่องราวนะครับทุกเรื่องกันได้นะครับพี่น้องประชาชนก็ต้องปรับตัวเข้ากับภาวะอารมณ์ของท่านผู้นำนะครับว่าเมื่อท่านผู้นำมีอารมณ์แบบนี้ในวันนี้วันก่อนก็อารมณ์อีกอย่างนั้นก็ปรับให้เข้าสภาพไม่มีใครไปติดยึดเรื่องป้ายเรื่องสถานที่อยู่ตรงไหนนะครับเราก็ใช้โทร

ใหญ่ประจำสหประชาชาติ ได้เอ่ยถึงสถานการณ์ในประเทศไทยอีกครั้ง และก็ยังคงความห่วงใย ในเรื่องของการ เปิดพื้นที่ให้มีการแสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ประชามติร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งเรื่องนี้เท่าที่ผมติดตามเนี่ยยังไม่ปรากฏพบเป็นข่าวในประเทศไทย แต่เชื่อว่า ส่วนงานด้านการ

ที่พวกผมจะคาดหวัง ว่าจะใช้องค์กรด้านต่างประเทศ มา มีอิทธิพล เหนืออำนาจอธิปไตยของประเทศไทย
แต่ วันนี้มันถึงคราวจำเป็นครับ ที่จะต้องปรึกษาหารือกับทั้งโลก
ว่าการทำประชามติ ที่ไม่มีเสรีภาพให้กับประชาชนโดยเฉพาะคนเห็นต่างเลยเนี่ย
มันจะเดินกันไปยังไง เรามีเจตนาเพียงเท่านี้ ขอได้โปรดว่าพอข่าววันนี้ออกไป
อย่าได้มีใครในรัฐบาล กล่าวหาอย่างมักง่าย ว่านี่เป็นการชักศึกเข้าบ้านขึ้นมาอีก